มาดูกันต่อกับข่าวฮือฮาค่ะคุณผู้ชม

ปรากฏมีโหดาราหลายคนที่เซอร์ไพรส์มากคุณผู้ชม

รายชื่อบางคนเนี่ยทุกคนฮือฮาแน่นอนค่ะ
นี่น้องขวัญนะคะก็คอนเฟิร์มแน่นอนว่าไปนะคะ

นางบอกว่าตอนแรกมีคนติดต่อให้นางไปแทนปุ๊กลุ๊ก

เท่าไหร่ สิบห้าล้าน เปิดตัว ยี่สิบสอง
อภัยที่พูดน้อยไปนิดนึงนะคะ
แล้วก็นี่แหละรอดูว่าโฉมใหม่จะเป็นยังไง
แต่ที่ตามไปติดนิววงศกรนะคะ
ก็น่าจะเป็นฟรีแลนซ์ในเร็ววันนี้นะคะ

แต่มาที่วิกน้อยสีกันบ้างเซอร์ไพรส์กันมากค่ะ

ไปช่องจิมเอ็มยี่สิบห้าค่ะ
เซ็นสัญญากับช่องสามที่เขาเล่นละครเรื่องเมียหลวงอะนะคะ

อีกคนนึงที่ฮือฮาไม่แพ้กันพระเอกอังกร

วันเซอร์ไพรส์ไหมล่ะอยู่ช่องสามมาตั้งหลายปีนะคะ

เพราะว่าได้ข่าวว่ามีหลายช่องจีบกันมากมาย
จริงคุณชมเนี่ยเขาเหมือนสัญญาใจ

แล้วก็แววว่าอาจจะไปประเดิมให้กับพี่บอยทะกลเกียร์

ใช่น่าจะฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ก็น่าจะไปประเดิมกับพี่บอยทะกลเกียรตินะคะ

อย่างนัทรัฐเลอกองอันนี้ก็วิกน้อยสี

ขอฉีกสัญญาจากวิกน้อยศรีนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมาประเดิมกับพีพีทีวีเร็วนี้นะคะ
เพราะว่าเอาพูดตรงช่องสามงานมาน้อยแล้วพ่อเขาไม่สบายอะ
เวลามันเยอะเขาก็เลยขอมาเป็นฟรีแลนซ์อีกคนนึงนะคะ

บางอันนี้ห้ามบอกเลยนะ
ก็ขอให้เฮงปังกับที่ใหม่ที่คุณเลือกแล้วกันนะ
ก็อาจจะไปนะลองเช็คสัญญาอยู่นะคะตอนนี้

แล้วก็อย่าเพิ่งไปบอกใครนะคะเขาห้ามบอก

ทันแล้วมั้งแฟนรายการเราต้องไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้านกี่พันคน
ก็เลิศไงดูบันเทิงไทยรัฐตอนเช้า
ก็รู้ก่อนใครเพื่อนได้เมาส์ก่อนใครเพื่อน
อย่าไปบอกใครนะรู้แล้วก็อย่าไปบอกใครนะคะ